ถ้าถามอายอายบอกว่าเสื้อครึ่งไม่เสื้อครึ่ง
เออก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม

เขาไปถ่ายคลิปมาบอกว่านี่แหละพญานาคครับ
อะให้ดูกันแบบนี้ผมเชื่อคุณผู้ชมมีคำถาม
คุณชนะให้ดูอะไร

เขาบอกแบบนี้นะว่าเขาเห็นเป็นเหมือนพญานาคกำลังเล่นน้ำ

แล้วมันก็กลับขึ้นมาใหม่เหมือนกำลังแหวกว่ายอยู่ใต้น้ำ
โอ้โห เกิดเป็นคลื่นวงน้ำขนาดย่อมๆที่บริเวณตรงนี้
ค่ะชาวบ้านเขาก็เชื่อกันแหละว่านี่คือพญานาค
ปรากฏกายเล่นน้ำให้คนที่มาร่วมบุญได้เห็นกัน
คนในงานที่มาร่วมบุญเนี่ยนะเขาไม่ได้บอกนะว่าบุญอะไรอะ
เขาบอกว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่หาดูได้ยาก
แล้วก็ย้ำเตือนว่านี่คือความเชื่อของแต่ละบุคคล
ก็ไม่ได้บอกฟันทงว่าใช่ใช่แต่ถ้าฉันเชื่ออะไรก็เกิดขึ้นได้ถูกไหมคุณชนะ

ดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณกันด้วย